มาดูความคืบหน้าเกี่ยวกับเหตุรุนแรงในพื้นที่จังหวัดภาคใต้เนี่ยนะคะ
เกิดขึ้นที่ยะลาและนราธิวาส
ที่ยาลากันก่อนนะคะเหตุการณ์ที่ยาลาเป็นคนร้ายนับสิบคนค่ะ
เอาระเบิดมาคว่างใส่หลังคาบ้านของชาวบ้าน

แล้วคนร้ายทั้งสิบคนก็ล่าถอยไปนะคะ
แม้ว่าตอนนี้ยังไม่ทราบว่าเกี่ยวข้องกับเหตุความรุนแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือเปล่า
แต่ผู้ว่าราชการจังหวัดบอกดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวดหน่อยนะคะ
ส่วนที่นราธิวาสอันนี้น่าจะเป็นเหตุความรุนแรงนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่ผู้ใหญ่บ้านถูกคนร้ายบุกยิงเสียชีวิตในขณะที่ทำละหมาด
วันนี้ค่ะผู้นำศาสนาและชาวบ้านร่วมพิธีฝังศพ

เมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นเหตุการณ์คนร้ายใช้อาวุธปืนพกไม่ทราบขนาดบุกไปยิงนายปักรูดิงโต๊ะเด่งอายุ สี่สิบแปด ปี
เป็นผู้ใหญ่บ้านอาแวหมู่ที่หกตำบลมะรือโบตกอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสเสียชีวิตภายในมัสยิดบ้านอาแว

ขี่รถจักรยานยนต์เป็นภาษณะมาจอดที่กำแพงรั้ว
ทำทีเข้าไปในมัศยิตเพื่อประกอบพิธีละหมาด
ก่อนที่จะเดินตรงไปหาในปักรูดิง
แล้วใช้ปืนยิงจำนวนสี่นัดถูกนายปักรูดินสองนัดเสียชีวิตทันที
ส่วนนายมะยูดีอาบูอายุ สี่สิบสาม ปีนั่งอยู่ใกล้กันถูกลูกหลงได้รับบาดเจ็บล่าสุดนายมะยูดีอาการปลอดภัยแล้วนะคะ
และล่าสุดค่ะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาหลังจากญาติเดินทางไปรับศพนายปักรูดิงที่โรงพยาบาลระแงะ
ก็ได้นำไปประกอบพิธีฝังศพที่กูโบบ้านอาแวโดยมีผู้นำศาสนาและประชาชนมาร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก
เรื่องต้นเจ้าหน้าที่ตั้งปมไว้สองประเด็นแบบนี้ค่ะ
เรื่องแรกมาจากปัญหาความขัดแย้งส่วนตัวแต่ก็ยังไม่ตัดทิ้งประเด็นความมั่นคงออกไปนะคะ
ซึ่งจะทำการสืบสวนสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงในการติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ
และในพื้นที่นราธิวาสนอกจากเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบเมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วช่วงเช้านะคะ
ตำรวจสภบูเกะตาอำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาสรับแจ้งเหตุมีคนร้ายลอบวางระเบิดสามลูกซ้อนอยู่ที่ริมถนน
ห่างจากฐานปฏิบัติการพันเชิงรุกที่หนึ่งรอสิบห้าประมาณสามร้อยเมตรเท่านั้นเอง
จุดนี้คืออยู่บ้านรูโนะหมู่ที่หนึ่งตำบลโละจูดทำให้ชาวบ้านได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยหนึ่งรายค่ะ
หลังรับแจ้งเหตุ เจ้าหน้าที่ประสานชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิด พร้อมนำกำลังตำรวจทหารจำนวนหนึ่ง
รีบเข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุเลยนะคะ
พบจุดที่คนร้ายรอบวางระเบิดอยู่ฝั่งเดียวกับฐานทหาร
มีเศษซากชิ้นส่วนของระเบิดแสวงเครื่องที่คนร้ายประกอบใส่ไว้ในกล่องเหล็ก
น้ำหนักลูกละ ห้า กิโลกรัม จุดชนวนด้วยการตั้งเวลา ตกกระจายเกลื่อนทั่วบริเวณเลยค่ะ
นอกจากนี้ที่ป่ารกทึบริมถนนฝั่งตรงข้ามกับฐานทหาร
เจ้าหน้าที่ไปพบวัตถุต้องสงสัยด้วยนะคะ
ถูกต้องสงสัยนี้บรรจุอยู่ในกระสอบปุ๋ย
เจ้าหน้าที่จึงได้ใช้เครื่องแรงดันน้ำพลังสูงในการยิงทำลาย และพบว่าวัตถุต้องสงสัยดังกล่าว ไม่ใช่ระเบิดแต่อย่างไรก็ตาม
เป็นหลักฐานนะคะ ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะเป็นฝีมือ การกระทำของกลุ่มผู้ที่ไม่หวังดีเป็นการสร้างสถานการณ์ในนราธิวาสค่ะ

ยาลาเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะเป็นเหตุการณ์คนร้าย
เขามากันประมาณสิบคนใช้ระเบิดแบบคว่าง
คว่างใส่บ้านของนายประพันธ์วงกฎอายุห้าสิบหกปี

ส่วนนายประพันธ์และครอบครัวปลอดภัย
จากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุที่หลังบ้านมีร่องรอย
เป็นรอยเท้าของคนร้ายจำนวนมากเลย
และบริเวณหลังคามีร่องรอยของระเบิดชนิดไปร์ทบอมสองลูก

นายประพันธ์วงกฎเจ้าของบ้านเขาเล่าว่า
ตัวเองพันรยาลูกและหลานรวมสี่คนกำลังนอนหลับอยู่ช่วงนั้น
ตกใจตื่นค่ะเพราะเกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหว
พอมองออกไปนอกบ้านผ่านหน้าต่าง
เห็นคนร้ายไม่ต่ำกว่าสิบคนกำลังเดินเข้ามาในภายในบ้าน
เขาก็เลยตัดสินใจนะคะใช้ปืนพกสั้นยิงเข้าไปใส่กลุ่มคนร้าย
จากนั้นกลุ่มคนร้ายยิงตอบโต้มาเช่นเดียวกัน
แต่ว่าสุดท้ายกลุ่มคนร้ายล่าถอยกลับไปนะคะ
เรื่องนี้นายอนุชิตตระกูลมุทุตา
ว่าราชการจังหวัดยาลาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุและบอกว่า
ตอนนี้ก็สั่งการให้ฝ่ายปกครองเข้าไปดูแลครอบครัวของนายประพันธ์แล้วนะคะ
รวมทั้งให้ตำรวจดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวด
และเร่งหาตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษ
จากนี้ก็ต้องดูด้วยนะคะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มันไปเกี่ยวข้องกับเหตุก่อความไม่สงบหรือไม่ค่ะ